บ้านโคกวัดบุรีรำหนักเหมือนกันถึงขนาดว่าต้นงิ้วต้นหนึ่งต้นโพ
ครับ แล้วต้นโพขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปีประจำหมู่บ้านเลยอะโค่นมาทับโรงจอดรถแล้วก็บ้านของพ่อสงวนกับแม่สงบครับ เป็นสามีภรรยากันนะอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วทั้งคู่เลย
แล้วก็ทำให้แม่สงบกับลูกสาวก็คือ คุณสมสกุลเนี่ย
ซึ่งอยู่แถวโรงจอดรถนะโดนกิ่งไม้ฟาดไปเนี่ยบาดเจ็บเลย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านต้องช่วยกันตัดกิ่งไม้
นำตัวทั้งสองคนนี้ฮะเอาขึ้นเปลนำส่งโรงพยาบาลครับ

เมื่อกี้ต้นโพใช่ไหมต้นงิ้วบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
งิ้วขนาดใหญ่เหมือนกันอายุสักร้อยปีเท่ากันเลย

อยู่ในหมู่บ้านโคกวัดครับคุณผู้ชม

อ่า โอ้โหต้นงิ้วเนี่ย
มันโค่นลงมาทับบ้านเรือนเสียหายไปสาม หลัง โอ้นี่ไงนี่ไง ค่ะ

ส่วนที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำก็มีต้นไม้ล้มเหมือนกันคุณผู้ชม
ไปทับบ้านพักเจ้าหน้าที่กับรถยนต์เนี่ยเสียหายไปสามคันนี่ฮะ

คือห่างจากเรือนจำประมาณสองร้อยเมตร

นี่พังมาแบบนี้โอ้โหไม่ได้รับลูกค้าแล้ว
ป้ายเป้ยนี่แบบถล่มลงมาหมดเลยอะ

ก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนครับทำงานอย่างรวดเร็ว
แล้วก็สำรวจความเสียหายในพื้นที่แล้วก็เคลียร์พื้นที่นะ
โอ้โหแต่ดูยากเลยคุณผู้ชมฮะงานใหญ่เลยเนี่ย
ต้องไปตัดกิ่งไม้ที่มันไปล้มขวางถนนด้วยแล้วก็ทับบ้านเรือน
รวมไปถึงทับรถยนต์ ก็ต้องหาแนวทางช่วยเหลือตามระเบียบต่อไปครับ

พายุรอบนี้แรงกว่าทุกรอบที่ผ่านมาน่ากลัว
โดยเฉพาะช่วงที่ลมพัดต้นโพมันหักโค้นลงมา
ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยครับ บางคนสิ่งที่ทำได้คือ
พนมมือ ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช้างด้วยนะ
ขอให้ลมหยุดพัดสักทีเถอะนี่ฮะแต่พอลมหยุดพัด
นำมาซึ่งความเสียหายแบบนี้ครับ